ร้องได้ให้ล้าน

จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน
จะขอท่านไป
บ่ย้านจะอยู่อีสาน
เป็นหลานย่าโม

สุดยอด ไม่ได้ชื่นชมในการร้องเพราะหรือว่าร้องดี
ชื่นชมในการยืนนิ่งมาก
ตอนร้องเพลงอึดอัดไหมที่เราไม่ได้ขยับเลยอะ
นี่นิวถ้าเพลงนี้อาบอกว่าร้องได้อีกครั้งนึงเนี่ย

แล้วก็เพลงหน้าหนึ่งแสนตามเป้าเลยนะ
หนึ่งแสนอะหนึ่งแสนที่เราอยากได้

มา มายืนตรงกลางนี้ยืนตรงกลางนี้เอาละครับ
เพลงนี้เพลงที่ห้าแล้วนะครับมูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณผู้ชมครับน้องนิวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่ห้านะครับมูลค่า

น้องนิวร้อง
เค

เอาล่ะ

ดพลังออกไปหมด ดีมากดีมาก

จากเพลงของคุณสุนะครับคุณสุนารีราชศรีมากราบเท้าย่าโมนั่นเอง
ถูกต้องหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่น่าเชื่อผ่านมาแล้วครึ่งทางครับ

เพลงน่าจะเป็นเพลงตามเป้าหมายนะหนึ่งแสนบาท
บาทสำหรับครอบครัวน้องนิวคือ
อยู่ได้สามปีนะ
ปีแบบว่าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเนี่ยแล้วก็ทำงานไปด้วยน่าจะสบายยิ่ง

แต่ก่อนจะหมดเวลาอยากฟังเสียงพี่เนยในเพลงเดียวกันอะ
เอาไมค์ไปให้พี่เนยหน่อยอยากฟังพี่เนยร้องเนี่ยเปิดไมค์ให้ทีสิ

เพลงเดียวกันเนี่ยค่ะแต่ว่าอยากฟังพี่เนยร้องขอเสียงปรบมือให้พี่เนยหน่อยนะ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาแทบบาทยาโม ที่ลานเติบโตเพราะพร แม่ยา
ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน
แหมคุณแม่ครับสามารถส่งน้องเนยมาเป็นนักสู้รุนจิ๋วได้อีกคนนึง

สิ่งที่เพิ่มขึ้นนะครับออปชั่นคือ

ภูมิใจแทนคุณแม่นะคะลูกดีหมดเลยทุกคนเลยค่ะ

รายการในวันนี้ก็คงจะได้ความสุขนะฮะจากเด็กน้อยคนนี้

แล้วมีความสุขจริงแล้วก็เป็นอะไรที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีนอกจาก

ยังเป็นเด็กที่กระตันอยู่เนอะรู้จักช่วยพ่อแม่เห็นบอกว่าช่วยล้างจานขนาดที่ล้างจานนี่สูงแค่ไหน

ล้างยังไงอะ ทำยังไง เอา
มีความตั้งใจในการที่จะช่วยพ่อแม่
แล้วก็เป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักด้วยถึงแม้จะลายตาไปบ้าง

ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องนิวอย่าลืมครับ

ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

เปิดมาเลยครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกาทั้งสองวันครับ

บอกได้เลยค่ะว่าสี่คำถาม

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ

สวัสดีลูกอ่าสวัสดี เล่นกล้องหน่อย ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
เย้ วันนี้หนูดีใจมากเลยค่ะ
อีกเพลงหนึ่งหนูก็จะได้ช่วยพ่อกับแม่แล้วค่ะ

รักพ่อกับแม่แค่ไหนอะ

เรื่องความรักจริงแล้วเราไม่ต้องปิดเป็นความลับก็ได้
เราบอกคุณพ่อคุณแม่ซิว่ารักคุณพ่อคุณแม่แค่ไหน

แก้วปิ่งกา ถอย

น้องร้องไห้